เขาไปแจ้งตำรวจบอกว่ามีพระรูปหนึ่ง
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบจริงค่ะ
ไปตรวจสอบในย่ามแบบนี้คุณผู้ชมไปพบบัตรประจำตัวประชาชน

สุทธิเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
พอไปตรวจสอบใบสุทธิค่ะปรากฏว่าชื่อก็ไม่มี
ตราประทับจากเจ้าคณะอำเภอก็ไม่มี
ทีนี้ตำรวจก็เลยจับตัวพระรูปนี้แหละค่ะ
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปสอบปากคำเนี่ยก็
เทศบาลเมืองพัทธลุงค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่ง
ดื่มเหล้าอยู่บนรถไฟสายใต้ขบวนหนึ่งเจ็ดสองวิ่งระหว่างอำเภอสุไงโกลก
มุ่งหน้ากรุงเทพมหานครคือตอนไปตรวจสอบเนี่ย
ตำรวจบอกว่าพระรูปนี้ร้องเอะอะโวยวาย
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้โดยสารคนอื่นเป็นอย่างมาก
เจ้าหน้าที่ประจำรถไฟเขาก็เลยเชิญลงค่ะ
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าพระรูปนี้ตอนนั้นอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนัก
พูดจาไม่รู้เรื่องกลิ่นเหล้าเนี่ยคลุ้งไปทั่วเลยค่ะ
สอบถามทราบแต่เพียงว่าขึ้นรถไฟขบวนดังกล่าวมาจากสถานีรถไฟหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบในย่าม
ไปพบบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อคือ
นายสำรานสุธาอายุหกสิบเก้าปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรี
ไปตรวจสอบเจอหนังสือสุทธินะคะ
หนังสือสุทธิปกติแล้วจะเป็นการบ่งบอกแสดงถึงความเป็นพระ

ไม่มีการเขียนรายละเอียดทั้งชื่อของพระ
ไม่มีตราประทับจากเจ้าคณะอำเภอให้ถูกต้อง
คุณผู้ชมฟังเสียงสำรานพระเมาบนรถไฟกันหน่อยค่ะ
เนี่ยคุณไปเนี่ยโอ้กลิ่นกลิ่น
กลิ่นละมุดมาที่ไหนนี่ดื่มมาจากไหนแล้ว
อ๋อผมมัน ไอ้นี่มัน
ไม่เกี่ยวกับจ่าหรอก
แม่จ๋าจ๋า เอา เอามา
เอกสารไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย หนังสือสุนทสุทธิก็สุทธิไม่มีอะไรเลย อันนี้มันมันเป็นหนังสือยังไม่ได้
อ้าวแล้วของจริงอยู่ที่ไหน ของจริงของจริงนี่มันมันมันสลายเมื่อเมื่อปีนี้ฝนมันตก ฟังผมนะครับ พระจะต้องมีหนังสือสุทธิประจำตัวจะออกเดินทางไปต่างจังหวัดจะต้องมีหนังสือ

สุทธิอีกฉบับหนึ่งใช่ไหมครับ นี่ผม ผมเด็กวัดเก่ารู้ไหมผมอยู่กับพระมานาน อันนี้ผมยังไม่ได้ทำ ผมยังไม่ไม่ได้แจ้ง เออ คือทีมข่าวเชื่อว่า

ก็พยายามถามว่ามันกลิ่นเหล้ามาจากไหน

ก็พยายามที่จะแสดงตัวว่าผม เนี่ยเป็น เด็กวัดเก่านะ ไม่เกี่ยว หลวงตา หรอก อ่า
คือบัตรประจำตัวประชาชนใช่
พกถูกแล้วมันพกไปได้ทุกที่

ท่านต้องมีใบสุทธิที่ถูกต้องออกมาถูกต้องด้วยนะคะ
ท่านก็บอกว่าท่านเคยมีแต่ฝนมันตกมันเปื่อยไปแล้วไง

ตราประทับเลยไม่มี คุณผู้ชมทีนี้เนี่ย ตำรวจก็สอบถามอยู่นานนะคะ ไม่มีไม่มี
พระรูปนี้ก็ยังพูดจาวกไปวนมาฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
แล้วแถมชวนตำรวจเช่าบูชาด้วยนะ
บูชาพระขุนแผนที่พกติดตัวในราคา ห้าพัน บาท
ตำรวจบอกว่าไม่เอาไปโรงพักกันดีกว่า
สุดท้ายแล้วก็ควบคุมตัวพระสำรานไปที่โรงพัก
แล้วก็ไปทำพิธีลาศิขานะคะ
สรุปว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วนะ ค่ะ ไม่ละ